เมื่อกี้คุณพูดตอนต้นๆเนี่ยบอกเรื่องลงถนนลงถนน

คือผมคิดว่าวันนี้เนี่ยมันอยู่ที่ว่า
ฝ่ายผู้มีอำนาจทั้งหมดเนี่ยเคารพเสียงของพี่น้องประชาชนหรือเปล่า
แล้วเขาได้จัดตั้งรัฐบาลเราก็ต้องเคารพตรงนั้น
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าพรรคถ้าเกิดเป็นอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วเป็นพรรคเสียงข้างน้อย และใช้สวสองร้อยห้าสิบคน
ในการเลือกเขาเข้ามาเป็นรัฐบาลอีกรอบหนึ่ง
ผมคิดว่าคุณกำลังไม่เคารพตามกลไกของประชาธิปไตย
คุณกำลังไม่เคารพเสียงข้างมากของประชาชน
และสิ่งเหล่านั้นผมคิดว่าจะสามารถทำให้สถานการณ์บานปลายได้
ฉะนั้นผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยฝ่ายประชาธิปไตย

และผมขอเสริมนิดนึงนะครับว่าวันนี้เนี่ย

จะมาเลือกพรรคใดพรรคหนึ่งให้ถล่มถล่มทลายเนี่ย
มันไม่ใช่ เพราะ ว่าอย่างพรรคผม อ่า
หรือว่าอย่างพรรคเสรีรวมไทยหรืออย่างพรรคก้าวไกล

ฉะนั้นเลือกพรรคฝั่งประชาธิปไตยให้ถล่มทลาย
เราก็ไม่เอาลุงตู่ลุงป้อมมาเป็นนายกแน่นอน ร้อย
ฉะนั้นเลือกพวกเราเลือกไทยสร้างไทย

และได้คนทำงานเป็น และได้พรรคร่วมรัฐบาล

ไม่ใช่ว่าพรรคไฟพรรคเดียวสร้างเสียงข้างมาก
วันนี้ฝ่ายประชาธิปไตยเอง
ต้องมีความเสมอภาค มีความเท่าเทียม

เลือกพรรคเบอร์ยี่สิบเก้าก็โอเค

เลือกสามสองไทยสร้างไทยก็โอเคครับ คุณจับมือกัน ตรงหน้า พี่ที่ พี่ที่นั่งข้างๆเขายังบอกให้แลนด์สไลด์อยู่เลย นี่บอกให้เลือกเขาบ้าง
มาจับมือเลยตรงนี้ เอา สรุปสรุปคุณตีรัตน์คุณตีรัตน์ตรงนี้ขออนุญาตข้าม

คุณ ธีรัตน์คุณธีรัตน์ คุณธีรัตน์ ผมมีคำถาม เดี๋ยว ก่อนนะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเชิญครับเชิญเลยครับอะ

เพื่อไทยอะ เพื่อไทยสาขาสองอย่างเงี้ย เออ
คิดว่ามันสลัดภาพตรงนี้ออกไปได้หรือยัง?
ไทยสร้างไทยบอกชัดเจน ว่าเป็นพรรคที่ไม่มีนอมินี
และเราเป็นพรรคที่ชัดเจนว่าเจ้าของพรรคเราคือประชาชน
ฉะนั้นวันนี้สิ่งที่คุณหญิงสุดารัตน์ทำนั้น เป็นเพียงแค่เสาเข็มที่จะมาทำให้พรรคเราก่อตั้งเท่านั้น
ต่อไปก็เป็นรุ่นต่อๆไปมาเรื่อยๆ ฉะนั้นวันนี้เราบอกชัดเจนครับว่าเราไม่ใช่พรรคสาขาสองของพรรคใดๆทั้งสิ้น ครับ
เราคือพรรคที่เราต้องการทำพรรคการเมืองดีๆสักพรรคหนึ่งเป็นสถาบันทางการเมือง
ไม่ใช่ของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งหรือของอะไรก็ตาม
แต่ว่าเราต้องการทำพรรคการเมืองดีๆและหัวใจยึดมั่นคือฝ่ายประชาธิปไตย
และเราพร้อมจับมือกับทุกพรรคที่อยู่ในฝั่งประชาธิปไตยด้วยกันหมดทุกพรรคครับ อ่า
คุณเขตรัฐครับ ครับ รวมไทยสร้างชาติเอายังไง
คือคุณเขตรัฐพยายามจะบอกว่าโอ้เลิกพูดเถอะประชาธิปไตย เออ
เลิกแบ่ง ฝักแบ่งฝ่าย รู้สึกว่าเท่าเท่าเท่าที่ฟังทุกท่านพูดมาเนี่ยคือเหมือนกับการเว้นช่องว่างไว้ให้ผม ให้ผมตอบ คือผมบอกแล้ว อ่า ทำไมอะ
ตั้งทีนี้ถ้าเกิดครั้งนี้เนี่ย เราจะพึ่งพยายามพยายามไปวาดภาพว่าเดี๋ยวจะมีการยุบพรรค ครับ
หรือจะมีการอะไรเกิดขึ้น อันนี้คือเราสร้างเราสร้างเรามโนจิตไงครับ
เราคิดกันไปก่อนนะครับว่าผู้มีอำนาจจะทำอะไร ผู้มีอำนาจทำนู่นทำนี้
คือแค่ทุกวันนี้กกตยังไม่ยอมอนุญาตเลยนะครับว่าให้เราแก้ค่าไฟ
ยังไม่อนุญาตเลยนะครับ เพราะถือว่า เป็นการหาเสียง อ่า

เราอยู่ในกฎกติกากฎเกณฑ์เพราะตอนนี้เราเป็นพรรคการเมืองครับ
รวมไทยสร้างชาติครับ นะครับ เราอยาก ช่วยนะครับผู้ผู้ มีอำนาจเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่อยากช่วยอะไรนะครับ ผู้มีอำนาจที่บอกว่าผู้มีอำนาจจะทำอะไร

ก็ที่เว้นช่องว่างไว้นะครับบอกว่าผู้มีอำนาจใช่ไหมครับ
ผู้มีอำนาจทั้งหลายเนี่ยคือเราเป็นรัฐบาลรักษาการ
ท่านนายกเนี่ยลุงตู่เป็นรัฐบาลรักษาการเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการใช่ไหมครับ อ่าค่ะ
อยากเยียวยาพี่น้องประชาชนเรื่องค่าไฟยังไม่สามารถทำได้

เออแต่เขาถามไง ว่าก่อนหน้านี้ก่อนรักษาการทำไมไม่ ทำ กกตไม่ ให้ ครับ

ตอนที่ ตอนที่เป็นรัฐบาลอยู่เนี่ยทำไมไม่ทำหรือตอนเป็นนายกคสชทำไมไม่ทำ ก่อนหน้านี้
เป็นมาแปดปีมสี่สี่ก็อยู่ในมือไม่ทำ

สี่สิบสี่ใช้ทำอะไรไม่รู้บ่อนก็เต็มบ้านเต็มเมือง

มาว่างความหวานกระทรวงวิทย์แปดปีไม่ทำ
แต่ว่าใกล้เลือก ตั้งสองอาทิตย์บอกว่าจะทำ โอ้

ผมเรียนให้ทราบครับว่า มันเกิดเหตุเกิดขึ้นเนี่ยครับ

รับรองค่ากินเปล่าของมันเนี่ยมันสูงขึ้นมาก
นี้พอเราเห็นปัญหาผมผมก็เห็นปัญหาเหมือนกันนะครับ แล้วเราไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรที่มันปิดบังเอาไว้
ถ้าเกิดเรามีอำนาจจริงๆเนี่ยป่านนี้เราสามารถจิ้มให้กกตนะครับ
เนี่ยเพราะฉะนั้นกกตกับรวมไทยสร้างชาติแยกออกจากกัน

ผมถึงบอกว่าเราไม่ใช่ใช้อำนาจในการหาเสียงหรืออะไรเลย
อันนี้เรากำลังวาดภาพให้เห็นสิ่งที่มันไม่ใช่อยู่อะครับ
คือถ้าใช้อำนาจจริงป่านนี้สั่งกรกตไปแล้วว่าอย่างนั้นเถอะ
ถูกครับนี่แหละครับก็กำลังวาดภาพอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้อยู่
มือมีอะไรฮะคือต้องบอกว่าค่าไฟที่แพงต้องพูดความจริงกับประชาชนว่า
ค่าไฟที่แพงตลอด แปด ปีที่ผ่านมามาจากการบริหารที่ผิดพลาดของนายกรัฐมนตรีครับ
เพราะว่าคุณเอาสัญญาเหล่านี้ไปทำโรงงานไฟฟ้ากับเจ้าสัว
นายทุนทั้งหมด จนมีไฟฟ้าเกินกว่าความใช้การจริงถึง สองหมื่น เมกะวัตต์
และคนที่เอากฎหมายเหล่านี้เอื้อนายทุนเหล่านี้เซ็นโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
นี่คือของที่ แท้จริง ผ่านแผน พี ดีพี นะครับอัน นี้คือสิ่ง เป็นจริง อ่า อ่า เดี๋ยว อ่าไม่ เป็นไรเดี๋ยว อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะ ยาว เดี๋ยวจะยาวเดี๋ยวจะยาว เดี๋ยวจะยาวพอประเด็น นี้พอก่อน ถ้างั้น ถ้า งั้นถ้างั้น สัญญาเหล่านี้ครับ สัญญาสัมปทานเหล่านี้ เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยรัฐบาลก่อนหน้า นี้ครับ ก่อนคสช.อะอะอะครับ อะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อะ แล้วบทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ชมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าวและวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดัง
ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ